หลายคนบอกโหวตซะได้สักทีก็ดีเหมือนกัน
จะได้รู้ว่าเออตกลงแล้วเนี่ยผ่านไม่ผ่านอะไรยังไง
คือทางก้าวไกลเนี่ยเขาก็เขาก็ย้ำตลอดนะฮะอาจารย์ศิโรธว่า
เสียงสวเนี่ยเขาถึงเขาพอ
เท่าที่ติดตามมาคิดว่าเขาพอไหมฮะ
พูดตรงผมคิดว่าตอนแรกเราก็คิดเหมือนคนไทยส่วนใหญ่ว่า
ดูทรงสวเนี่ยน่าจะสกัดพิธาเยอะ นะครับ อืม
แต่ว่าดูจากคำสัมภาษณ์ของก้าวไกลเนี่ยเขาก็ย้ำเยอะตลอด
ไม่ว่าจะเป็นคุณชัยธวัฒน์คุณสิริกัญญาคุณวิโรธลักษณะอดิษร
นะครับคนเหล่านี้ก็ย้ำหลายครั้งนะครับว่าเสียงพอแน่นอน
สิริกัญญาเนี่ยย้ำสามครั้งวิโรจน์เนี่ยตัวเลขล่าสุดที่ให้สัมภาษณ์

แปดสิบ เห็นเขาสัมภาษณ์กับช่องอื่นก็ประมาณ แปดสิบ
วันนี้ดูคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาก้าวไกล
สัมภาษณ์ก็มั่นใจว่าเสียงพอนะครับมั่นใจว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ชนะแน่
อาจจะมีเผื่อนิดหน่อยสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่าโดยภาพรวมของความมั่นใจ
ผมคิดว่าก้าวไกลเขามั่นใจดังนั้นถ้าเกิดเขามั่นใจเนี่ยนะครับ
ผมเองในในฐานะสื่อหรือว่าในฐานะประชาชนคนไทย
ก็เคยมีบทเรียนว่าตอนเลือกตั้งสอสอ
เวลาก้าวไกลเขาบอกว่าเขาจะได้สอสอประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบเนี่ยครับ

พิธาคุณจะมาได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ เป็นไปได้ยังไง อ่า

ผมก็เป็นคนหนึ่งที่แบบเอ๊ะวิโรธเขาโมหรือเปล่า

ดังนั้นก็คิดว่าคงจะมีความเป็นไปได้

คุณพิทาเองก็ย้ำว่าเขาก็มั่นใจนะ แม้แต่ตัวคุณพิธาเอง ใช่ครับ
ก็เชื่อว่าเสียงสวที่จะสนับสนุนเขาเนี่ยมีถึงมีเกิน ใช่
สำหรับ หกสิบสี่ เสียงที่จะมาบวกกับ สามร้อยสิบสอง แล้วเป็น สามร้อยเจ็ด
คือก่อนหน้านี้คุณพิทาเคยมาให้สัมภาษณ์ผมช่วงช่วงหาเสียงเลือกตั้ง
ผมก็รู้สึกเหมือนคุณเหมือนอาจารย์ศิโรธ ครับ
คุณพิธาเคยเล่าให้ผมฟังว่าอ่าเนี่ยเขาเขาเชื่อว่าเขาจะได้มากกว่าตอนเลือกตั้งปีหกสองของอนาคตใหม่ ครับ
สถิติแบบนั้นแบบนี้ ผมก็เอ๊ะ ได้ขนาดไหน
เขาบอกได้เกินร้อย ซึ่งเราก็ต้องคิดว่าอุ้ย ครับ
จะถึงเหรอ อ่า ได้ที่หนึ่งเลย ซึ่งตรงนี้เขาบอกว่าเขามั่นใจว่าเขาถึงโมหรือเปล่า ใช่ ใช่ครับ ครับ

ก็ผมคิดว่าหนึ่งก็คือเขายืนยันอย่างหนักแน่น แล้วเขายืนยันหลายคน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดไม่ถึงเนี่ยเขาก็จะเสียหายเอง
ทีนี้อันที่สองที่ผมคิดว่ามันยิ่งน่าจะเป็นไปได้คือผมดูแล้วเนี่ยปกติของการถ้าจะมีขบวนการสกัดพิธานะครับ
ยังไม่มีใครแสดงท่าทีชัดเจนว่าพร้อมจะเป็นนายกแข่งกับคุณพิธา
ดังนั้นถ้าเกิดมันมีกระบวนการที่สวจะสกัดคุณพิธา
มันก็แปลว่าจะต้องมีใครคนใดคนหนึ่งได้เป็นนายกแทนคุณพิธาให้ได้
ซึ่งฝั่งนั้นเนี่ยสัญญาณของการเปิดหน้าสู้อย่างเต็มรูปแบบมันก็ยังไม่มี
นะครับอาจจะมีการซุบซิบว่าคนนี้ไปเจอคนนั้นคนนั้นไปเจอคนนี้อย่างเช่น
ก็มีคนบอกผมว่าเมื่อวานนี้พลเอกบางคนเนี่ยก็เจอกับสวบางคน
นะครับอย่างนี้เนี่ยก็ก็มีแหล่งข่าวเราให้ฟังนะครับว่าพลเอกบางคนเจอกับสวบางคน
บอกว่าเต็มตัวไว้นะก๊อกสองเราสู้

ก๊อกนี้ยังไม่แข่งแต่รอก๊อกสองพร้อม เพราะฉะนั้นมั ครับ
มันก็ต้องดูไงครับว่าในการที่สวเขาจะสกัดพิธาอย่างนี้เนี่ย

ความเคลื่อนไหวที่ชัดเจนที่สุดก็คืออาจจะแข่งในรอบก๊อก
อะไรแบบนี้เนี่ยมันก็ยังเป็นความชัดเจนในแบบที่ยังไม่มากนัก
แต่มีการขยับเพราะฉะนั้น ถ้าจะสกัดพิธาต้องมีคนแข่ง ครับ
พลเอกคนนั้นนี่คือคนที่จะแข่งเหรออาจารย์
ถ้าพลเอกเรียกสวไปคุยแปลว่าพลเอกน่าจะแข่ง
พลเอกคงจะไม่เรียกสวไปคุย แล้วก็ เดี๋ยวผมไปไล่ชื่อแคนดิเดตนายกดูก่อน
มีพลเอกอยู่สองคนนะอาจารย์ศิโรธ ครับ

เขาว่ากันว่าเรียกไปคุยนะครับจริงคือเป็นแหล่งข่าว
แหล่งข่าวก็เล่าให้ฟังแบบนี้ อาจจะไม่จริงก็ได้
หรืออาจจะจริงก็ได้ แต่ผมว่าน่าจะจริง

บอกเดี๋ยวก๊อกสองจะแข่งก๊อกแรกปล่อยให้คุณพิธาโหวตคนเดียวไปก่อน
ใช่ครับเพราะว่าก๊อกแรกเนี่ยถ้าเกิดพิธาไม่ได้เนี่ยนะครับ
จำเลยสังคมคือสว

ก็จะกลายเป็นว่าคนที่สกัดพิธา

พูดง่ายคือคนซึ่งอยากให้พิธาไม่ได้เป็นนายกแล้วตัวเองหวังเป็นแทนเนี่ย
ก็จะยืมมือสวนะครับในการสกัดพิธาไปก่อน
กระแสสังคมก็จะไปวิภาควิจารณ์ที่สว.
หลังจากนั้นอาจจะเป็นก๊อกสองก๊อกสามคนที่อยากเป็นก็ค่อยขยับเข้ามา

เพราะว่า ในที่สุดแล้วเนี่ยมันทำให้ประเทศไทยกลับไปสู่การเมืองแบบเก่านะครับ
การเมืองแบบของการเจรจาต่อรอง

หลักการพื้นฐานคือประเทศต้องมีนายกมาจากเสียงข้างมาก
แล้วคนเป็นแก่นำจัดตั้งรัฐบาลจะต้องเป็นพรรคซึ่งรวบรวมเสียงข้างมากได้มากที่สุด
ถ้ามีอะไรซึ่งไม่เป็นไปตามหลักการนี้มันก็แปลว่าประเทศเรามัน
มันถอยหลังเข้าคลองนะครับแล้วมันก็กลายเป็นประเทศของการ
การเล่นการเมืองแบบเก่าการเมืองแบบใต้ดินการเมืองแบบเจรจาต่อรอง
ซึ่งผมว่า ประเทศต้องไม่ไม่ถูกบริหารด้วยวิธีแบบนี้ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับ
ชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ